คุณผู้ชมคะที่ลำปางเกิดเหตุสลดขึ้นนะคะเมื่อมีพระแล้วก็เณรออกบิณฑบาต
ทำกิจตอนเช้าทำกิจของสงฆ์ตามปกติ แต่ว่าจู่ๆมีผู้หญิงคนหนึ่งขับรถเก๋งมา
แล้วเกิดพุ่งชนเนรแล้วก็พระนะคะจนบาดเจ็บแบบนี้เลย
คือกู้ภัยเจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งเข้าไปช่วยประถมพยาบาลแบบนี้แหละค่ะ
เหตุเกิดบริเวณด้านหน้าธนาคารออมสินนะคะในพื้นที่อำเภอกเกาะคา
ทีนี้กู้ภัยก็ต้องลำเลียงผู้บาดเจ็บซึ่งเป็นพระหนึ่งรูป
เนรอีกสองรูปด้วยกันนะคะก็รีบนำตัวส่งห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลเกาะคา
เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุจุดเกิดเหตุไปที่ประมาณสัก ยี่สิบ เมตรเนี่ยตรวจสอบดูพบรถเก๋งคันเนี้ย
รถเก๋ง Honda Civic ค่ะป้ายทะเบียนลำปางนะคะ กระจกด้านหน้าฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยมีรอยแตกร่องรอยบุ๋มกันหมดเลย ทีนี้คนขับเนี่ยเป็นผู้หญิงวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเธอเล่าว่า
เธอเนี่ยขับรถมาคนเดียวกำลังจะไปทำงาน
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเธออ้างว่าถูกรถจักรยานยนต์ตัดห้ากระทันหัน
หักหลบไม่พ้นก็เลยพุ่งชนพระแล้วก็เนรที่กำลังบินทบาทอยู่นะคะ
หน้าธนาคาร เจ้าเจ้า ไปขอเลยเจ้า เจ้าก็เลยไปโจรใส่ตัวเจ้าเจ้าโอเคตามนั้นเลย ธนาคารได้เลย มีรถเครื่องตัดหน้า แล้วแล้วก็หักลบแหละครับ เนี่ยแหละค่ะหักหลบอ้างว่ามอเตอร์ไซค์ตัดหน้ากระทันหัน
ก็เลยพุ่งชนพระกับเนรแบบนี้ที่หลังเกิดเหตุตำรวจก็เลยอะควบคุมตัวสิ
ไปตรวจแอลกอฮอล์สักหน่อยไหมเป่าแอลกอฮอล์ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเก้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
คุณคะปกติแล้วตามกฎหมายพรบจราจรทางบก สองพันห้า
เขาบอกว่าตามกฎหมายแอลกอฮอล์ในเลือดเนี่ยต้องไม่เกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะ
อันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ตัวเลขเป๊ะๆแบบเนี้ยเมา อะตามกฎหมายบอกว่าเมานะคะ
ทีนี้ภายหลังเกิดเหตุค่ะก็ควบคุมตัวไปที่โรงพักเรียบร้อย
ด้านพระครูวิจิตรซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดน้ำพึ่งเนี่ย
เขาก็เล่าให้ฟังว่าพระกับเนรทั้งหมดที่บาดเจ็บเนี่ยออกบิณฑบาต
แต่เช้าเป็นประจำแบบนี้แหละตีห้องตีห้าออกจากวัดไปเลย
แล้วก็เดินบินทบาทไปแต่ทีนี้วันเกิดเหตุเนี่ย
ก็เดินบินทบาทรับบินทบาทจากประชาชนอยู่ดีๆก็ถูกรถเก๋งพุ่งชนแบบนี้
ท่านก็ฝากเตือนหน่อยนะคะขับรถขับลาระวังกันด้วย
เพราะว่าอันตรายโดยเฉพาะช่วงเช้าแบบนี้ก็จะมีพระสงฆ์แล้วก็สามเณร
เดินไปบิณฑบาตแบบนี้แหละค่ะก็ใช้ความระมัดระวังในการขับรถด้วยนะคะ
มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เกินไปมากนะคะ ไม่ใช่น้อยๆนะคะ ถือว่าเมาเลย
ดำเนินการไปตามกฎหมายค่ะ